มีประเด็นที่กำลังเป็นที่ถกเถียงในสังคมกันอย่างหนักเลยนะฮะ
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเห็นชอบ
ให้นักลงทุนชาวต่างชาติที่นำเงินมาลงทุนในไทย
สามารถซื้อที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยในไทยได้นะครับ

บอกว่านี่คือการขายชาติขายแผ่นดิน
แต่ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เหตุผลเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยติดตามจากรายงานครับ แม้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่
รัฐบาลเปิดทางให้ต่างชาติเข้ามาถือครองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยได้ แต่หลังจากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวงให้ต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยไม่
ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท สามารถเป็นเจ้าของที่ดินในเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยา เขตเทศบาล เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้ไม่เกินรายละหนึ่งไร่
โดยหวังเป็นวิธีดึงดูดให้ต่างชาติที่มีฐานะดี
มาลงทุนในไทยมากขึ้น
กลายเป็นเผือกร้อนชิ้นใหญ่ของรัฐบาลบิ๊กตู่ขึ้นมาทันที
พร้อมกับวลีขายชาติขายแผ่นดินแลกกับเงินลงทุนเพียงแค่สี่สิบล้านบาท
แต่ใช่ว่าจะมีแต่เสียงค้านเพราะเสียงที่เห็นด้วยก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกัน
เรื่องนี้จึงกลายเป็นต่างคนต่างมุมมองและต่างความเห็น

หอบเงินสี่สิบล้านบาทเข้ามาลงทุนในไทยไม่ต่ำกว่าห้าปี
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีการกำหนดกลุ่มต่างชาติไว้อย่างชัดเจน
ส่วนร่างกฎกระทรวงฉบับใหม่ลดเวลานักลงทุนเหลือสามปี
ต้องเป็นกลุ่มต่างชาติที่มีศักยภาพสูงสี่กลุ่มคือ
ประชากรโลกที่มีความมั่งคั่งสูง
กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ
กลุ่มที่ต้องการทำงานในประเทศไทย
และกลุ่มผู้ที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ
จุดประสงค์ที่รัฐบาลรื้อโปรเจกต์นี้ขึ้นมาปาดฝุ่น
เพราะต้องการดึงเม็ดเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ
เผชิญกับสภาพเศรษฐกิจซบเซาจากพิษโควิด สิบเก้า มานานกว่า สาม ปี
ทำให้รัฐบาลต้องกู้เงินมาเสริมสภาพคล่องจนวงเงินใกล้ทะลุเพดาน
แต่เมื่อสังคมยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน
และไม่มีคำอธิบายอย่างชัดเจนจากภาครัฐ
ในที่สุดผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องยอมเปิดปากพูดถึงเรื่องนี้
กฤษฎีกาอยู่นะอยู่ในขั้นตอนกฤษฎีกานะจ๊ะ แล้วก็ต้องรับความเห็นอีกอะไรอีกเนาะเพราะฉะนั้นมีอะไรจะปรับเปลี่ยนแปลงก็ได้ ไม่มีอะเขาก็พูดไปแล้ว เขาชี้แจงได้หมดอะนะ ด้านประธานสภาหอการค้ามองว่าเร็วเกินไปที่จะมองว่ากฎหมายให้ต่างชาติถือครองที่ดินนั้น
ใครได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์มากกว่ากัน
แต่ก็เชื่อว่าจะช่วยดึงเม็ดเงินเข้ามาลงทุนในไทยได้ ผมว่าที่รัฐบาลก็มีความ ตั้งใจที่ดีนะครับขณะเดียวกันผมคิดว่าปีหน้า
กิจโลกเนี่ยชะลอแน่นอน แต่ส่วนที่ประเทศไทยเราจะช่วยกันได้ก็คือจะดึงดูดเอาคนต่างชาติเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดได้อย่างไรบ้าง
ขณะที่นักวิชาการบางส่วนก็เห็นว่ายังต้องกำหนดกฎเกณฑ์เพิ่มเติม
เพื่อไม่ให้กระทบต่อตลาดที่อยู่อาศัยของประชาชนโดยทั่วไป
เช่นควรเพิ่มจำนวนเงินลงทุนจาก สี่สิบ ล้านบาทที่ยึดถือมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
รวมทั้งต้องไม่ยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้กับผู้ซื้อกลุ่มนี้
แม้ว่าบทสรุปเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนว่าการขายที่ดินให้กับคนต่างชาติ
ประเทศจะได้หรือเสียประโยชน์มากกว่ากัน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคำตอบจากภาครัฐยังไม่ชัดเจนรอบด้าน
จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปคนละทิศคนละทาง
เหนือจากพื้นฐานของข้อเท็จจริง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน